ก็ตกใจเหมือนกันกลัวจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์
กรณีที่เกิดขึ้นกับครูเจี๊ยบแล้วต้องสูญเสียครูไปนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มาอีกแล้วมายิงอริ
เอาปืนปากกามาแล้วกระสุนมันพลาด
ไปโดนสาวโรงงานไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรอะค่ะ

นี่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันนะอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครกล้องวงจรปิดจับภาพได้
อยู่ตรงเสาไฟทางออกปั๊มแล้วก็ถือมีดย้อนเข้าไป
เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นอีกคัน
ขี่สวนออกมาแล้วก็มีการชักปืนปากกายิง

ใช่ฝั่งนี้มีมีดไงปรากฏว่ากระสุนจากปืนปากกาเนี่ยมันพลาด
ไปโดนคนที่ไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่คู่อริด้วย
ก็คือนางสาวชนิดการบรรจงจิตเป็นสาวโรงงานนะคะ

ใช่โอ้ตำรวจไล่ดูกล้องวงจรปิดจนรู้เลยว่า
ไอ้ที่เอาปืนปากกามายิงคือในเป้กับในปาม
แล้วหนีไปที่สถานศึกษาแห่งหนึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องตามสิคะไปคุมตัว
และจากการสอบสวนเป้กับปามเนี่ยนะร่วมกับสหวิชาชีพ

ฝั่งโน้นคู่อลิเอกับบีมาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้
จังหวะที่เอกับบีกำลังจะขี่รถออกไป

เอกับบีเนี่ยก็เลยขี่รถไปจอดตรงเสาไฟฟ้าไง
แล้วถือมีดวกกลับมาจะมาไล่ฟันเป้กับปาม
แต่ทีนี้พอจังหวะที่เข้ามาเนี่ยนะ
เป้กับปามเนี่ยคือคนนึงมีมีดคนหนึ่งมีปืน
ทีนี้ก็เลยยิงปืนปากกาสวนไป
แต่ไม่รู้ไงว่ากระสุนจะพลาดไปโดนสาวโรงงาน

เธอเป็นอะไรไหมได้รับบาดเจ็บนะคะ

ผมไม่ได้นัดหมายจะมาก่อเหตุนะคุณตำรวจ
ผมแค่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาเติมน้ำมันเฉย
แต่แม้ไม่ได้นัดหมายกันแต่มาก่อเหตุแบบนี้

แล้วก็มีอาวุธอยู่ด้วยทั้งมีดทั้งปืนปากกา
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเอาผิดได้
ส่วนฝั่งแม่ค้าขายข้าวมันไก่ก็เล่าให้ฟัง

ก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนยิงก็กำลังแบบก้มหน้าก้มตาสับไก่อยู่
ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นก็หันไปดูไง
เห็นวัยรุ่นสองคนที่อยู่ตรงข้างเสาไฟฟ้า
คือยกมีดมามาขู่แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
คนที่อยู่ที่ร้านตกอกตกใจหมดเลยนะ
แล้วพอมีคนเจ็บด้วยบอกว่าโดนยิงที่ขาเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านใน
ทีนี้ทางเจ้าของร้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ

หนูไม่เห็นคนยิงนะคะค่ะแล้วทีนี้
หันไปก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือตอนนี้เนี่ยจับตัวเป้กับปาล์มฝั่งที่ยิงปืนปากกาได้แล้วใช่ไหม
อยู่ระหว่างตามตัวเอามาสอบสวนและดำเนินคดีนะคะ ครับ